ไปอัปเดตค่ะอาการของตลกรุ่นใหญ่วัยเจ็ดสิบพี่แอนนาชวน ชื่นนิดนึงละกันหลายคนเห็นภาพแล้วอุ้ยตกอก ตกใจเจ้า ตัวโพสต์ภาพ อืมอืม ค่ะ
มิตที่โรงพยาบาลค่ะหลายคนต่างเป็นห่วงว่าพี่พี่มันเกิดอะไรขึ้น คุณดูดีหน้าซีดขนาดนี้ ภาพนี้

ล่าสุดค่ะได้เจอพี่หมวยชวนชื่นที่เป็นลูกสาวของพี่แอนนาชวนชื่นนี่แหละ

เดตอาการนิดนึงละกันคุณพ่อเป็นยังไงบ้าง
พี่หมวยเนี่ยบอกผ่านไมค์บันเทิงไทยรัฐนะคะว่าจริงแล้วเนี่ย
อาการป่วยของคุณพ่อเนี่ยไม่น่าเป็นห่วงอย่างที่คิดเลย
ตอนนี้อาการดีขึ้นมากพร้อมกับขอบคุณทุกกำลังใจที่เป็นห่วงคุณพ่อด้วยนะคะ

เบาหวานกินของหวานเกือบสองร้อย
ค่ะขึ้น นะเห็นแบบไม่
ไหวแล้วนั่งลอยแล้วอะเพราะน้าเขาก็เลย

เล่น ออกกำลังกายอะไร

ทั้งที่เป็นหัวเข่านะคะ แต่
ก็ปั่นจักรยานได้อะงงมากเลยอะ
คืออาการป่วยของพ่อเนี่ย
มันไม่ได้น่าเป็นห่วงอย่างที่
คิดเลย มันไม่ใช่เป็นเรื่อง

จริงแล้วไม่น่าเป็นห่วงเลยค่ะพ่อ
ค่ะไม่ได้เป็นอะไรมาก

มาตลอดนะคะ